คุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการของตำรวจกันหน่อยค่ะ
มีผู้ชายคนนึงถือมีดดาบสองอันเลยนะ
แล้วก็ตะโกนบอกว่าผมจะช่วยชาติผมจะกู้ชาติ

แล้วก็เดินอยู่ริมถนนแต่มีมีดดาบอยู่สองอัน
ตำรวจเขาก็ต้องใช้ทุกยุทธวิธีล่ะค่ะในการที่จะปราบหนุ่มรายนี้ดูสิ

เนี่ยค่ะตำรวจต้องใช้ไม้ค้ำยันไล่ต้อนผู้ชายคนนี้ติดกับเสาไฟค่ะล็อกเอาไว้เลยนะแล้วก็ช่วยกันควบคุมตัวไว้สงบสติอารมณ์เอาน้ำเย็นๆมาให้ดื่มแล้วพูดคุยกัน
ทราบชื่อหนุ่มรายนี้คือนายเอกรินว่องวิทย์การอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นคนอุตรดิตถ์ถามว่ามาทำแบบนี้ทำไม
เขาบอกว่าเขาทำเพื่อชาติเขาจะกรอบกู้ชาติ
ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายก่อนเลยอันดับแรก
ถามเจ้าของร้านขายอาหารริมทางนะคะที่เขาเห็นเหตุการณ์นี่แหละเขาก็เล่าบอกว่า
เขาเห็นนายเอกรีนเดินถือมีดดาบมาตามริมถนน
แล้วก็มาหลบร้อนอยู่ที่หน้าร้านอาหาร
แต่กำมีดดาบในมือสองข้างแน่นเลยนะคะ
ไม่ยอมปล่อยเลยแล้วก็ตะโกนเสียงดังไปเรื่อยบอกว่า
จะสู้เพื่อชาติจะขอสู้เพื่อชาติอยู่แบบนี้ไปเรื่อย
สอบสวนเบื้องต้นค่ะนายเอกรินคนนี้ไม่ได้ทำงานอะไร
อาศัยอยู่ที่บ้านญาติพ่อแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ก่อนที่จะมาถือมีดดาบร้องตะโกนไปทั่วนั้น
สิ่งที่เขาทำมาก็คือเสพยาบ้า
เบื้องต้นตำรวจก็ตั้งข้อกล่าวหาเลยนะคะเสพยาเสพติด
และพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีค่ะ